อีกหนึ่งงานแล้วกันนะแต่งานนี้หวานจริง
หวานแบบวิ่งสู้ฟัดคุณผู้ชมค่ะ

ให้ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ฟังกันด้วย

ต้องคอยนะไปด้วยตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม

กว่าจะได้เที่ยวก็น่าจะเป็นแบบว่าต้นเดือน
อย่างนี้เขาต้องมาอยู่เป็นกำลังใจให้ไหมคะ?
จริงแล้วไม่ได้คาดหวังหรืออะไรกันขนาดนั้น

ใช่ทำงานกันอยู่ด้วยกันก็มีความสุขอยู่แล้วเนอะ

เมื่อกี้โอ้ยหวานเวอร์อยู่ด้วยกันก็มีความสุขแล้วชัดเจนนะคะคุณ
ในเมื่อไม่มีเวลาภรรยาก็ตามไปซะเลยให้มันจบไปนะคะ